เหมือนกับสาวคนนี้เลยติช่ากันติชาบอกเลยว่าโอ้โห แบตเตอรี่เต็มทุกนาทีทุกวินาที
ไม่มีวันหมดเราโฆษณาให้ตรงนี้เลยนะคือถ้าจ้างไปเนี่ยคุ้มมากคุ้มเกินราคา
ทำได้หมดสากระเบือยันเรือรบอันนี้พูดไม่เกินจริงคุณผู้ชม
อย่างเมื่อคืนนี้สาวติช่าเขาไปรับพิธีกร

ในนั้นก็คือน้องทิกเกอร์ลูกของคุณแม่นิโคล

ในระหว่างที่น้องทิเกอร์เนี่ยเห็นไหมหล่อแบบนี้กำลังร้องเพลงอยู่
คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
นี่ชีติชาก็ม่วนไงจอยมาก
วางไมค์เอ็มซีรับบทแดนเซอร์ท่านหนึ่ง
ขโมยซีนนักร้องและคนทั้งงานแบบนี้
โอ้โหเต้นหนักมาก
เดี๋ยวนะ

เอ็นดูนะคุณผู้ชมนะขโมยซีนเวอร์
ก็คือกล้องทุกตัวมารุมที่ติช่าคนเดียวเลย
สวยสมมงแบบสาวแซ่บตัวแม่ดาวติ๊กต๊อกอะเนาะ
ก็พิธีกรอยากเต้นดิฉันก็จะเต้นแบบนี้แหละค่ะ
เออนะคุณผู้ชมนะสาวติช่าเขาเป็นแบบสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็บอกถึงผู้จัดงานทุกท่านด้วยอันนี้ติช่าบอกเองเลยนะว่า
รับงานทุกรูปแบบจ้างได้รับประกันคุ้มค่าเกินค่าตัวค่ะ
วันนี้สุดๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ หนูทำทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
แล้วก็เป็นคนบอกทุกคนว่าให้เขยิบไปนิดนึงให้เขยิบไปนิดนึง

คุ้มค่ามากกว่าค่ะ คุ้มค่ามากกว่าค่ะ

นี่พลังนางเหลือล้นภาษานางก็ได้หลายภาษา
โปรตุเกส

อันนี้ไม่แน่ใจว่าเต้นหรือต่อยมวย
เจอติช่าไปแบบนี้ถือว่าลูกค้า confirm ว่า cancel แจ๊กกะลีนเลย
โชคดีนะเขาไม่มาแวดวงหมอลำนะ
แต่เขาก็คืบคานมางานพิธีกรแล้วนะ
เหลือทางให้พวกพี่เดินบ้างนะ